ส่วนเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ลักษณะคล้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐมนะครับ
เป็นเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งนักเรียนหญิง
ชั้นมสี่กำลังจะข้ามถนนบนทางม้าลายด้วยนะ
นี่นะฮะนี่จังหวะนี้

แล้วน้องที่ถูกชนเนี่ยตอนนี้อาการสาหัสสมองตาย

เหตุการณ์นี้นะครับเป็นคลิป
ที่เป็นกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกไฟแดง
หน้าโรงเรียนนาตสินศาลยาจังหวัดนครปฐมนะฮะ
จะเห็นเด็กนักเรียนกลุ่มนี้นะครับก็จูงมือกัน
จะข้ามถนนบนทางม้าลายช่วงที่มีการติดไฟแดงอยู่
แล้วอยู่อยู่ครับรถจักรยานยนต์วิ่งฝ่าไฟแดงเหมือนกันนะ

ชนเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งแบบล้มทั้งยืนเลยครับ

จักรยานยนต์เองก็ถลายล้มนะครับ
หลังเกิดเหตุคนที่เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งกรูไปช่วยเด็กกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
ประมาณสี่โมงเย็นหน้าโรงเรียนนาตสินศาลายา
คือจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่า

ใช่เนี่ยบางคันที่ชะลอให้ก็มีบางคันที่ไปเลยก็มี
คิดว่าจะไปได้แล้วคันนี้มาอีกฮะ

ข้อความเนี่ยระบุเอาไว้นะครับสำหรับผู้โพสต์
บอกว่าเด็กหญิงเคราะหร้ายพร้อมเพื่อนกำลังจะข้ามถนนบนทางม้าลาย
จู่รถจักรยานยนต์ฝ่าสัญญาณไฟพุ่งมาชนอย่างจัง
เด็กหญิงสลบไม่ได้สติ
เมื่อส่งโรงพยาบาลพบว่าสมองบวมเลือดออกในสมอง
คู่กรณีเป็นนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปี
ได้เดินทางมาดูอาการเด็กมามอบกระเช้าขอโทษ
พร้อมกับบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

ชายหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีคนขี่รถจักรยานยนต์ชนน้อง
บอกว่า ให้ไปเดินเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคเอา

หลังจากนั้นน้องก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ

อาการแย่ลงสมองตาย
เนื่องจากทางโรงพยาบาลเองเขาก็มีข้อจำกัดเรื่องศักยภาพในการรักษา
ทำให้ได้รับการรักษาไม่ทันท่วงทีในช่วงเวลานั้น
นะครับเพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยหนักมาก
เขาก็เลยมีการเอาคลิปจากภาพเหตุการณ์
เอาภาพของน้องที่เจ็บอยู่เอามาแชร์ในสังคมออนไลน์
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ฝากไว้เป็นข้อเตือนใจสำหรับทุกคน
ทั้งคนขี่รถ
คนที่ไปชนเขาจนบาดเจ็บความรับผิดชอบต่าง
หรือว่าจุดที่เป็นพื้นที่ที่เด็ก
เขาจะต้องใช้กันทุกวันต้องข้ามถนนทุกวันเนี่ย
จะทำยังไงให้มันปลอดภัยมากกว่านี้
จะมีเป็นอะไรได้สะพานลอย
หรือว่ามีการดูแลอะไรมากกว่านี้ให้เด็กเนี่ย

จริงแล้วพอเห็นทางม้าลายเนี่ยรถจะต้องรีบหยุดนะ
แต่บ้านเราไม่รู้ยังไงอะเห็นทางม้าลายคนไม่กล้าข้ามด้วยซ้ำ
ที่เรามาถูกเขาไฟแดงยังยึกยักไม่กล้า
คือทางม้าลายทางม้าลายเฉยเนี่ยรถยังไม่หยุดนะ
ต่อให้มีไฟแดงอยู่ข้างบนแล้วให้เรากดไฟแดงที่เป็นอัตโนมัติ

จริงข้ามถนนบ้านเรานี่ลำบากนะ